หนึ่งในเหตุการณ์ต่างประเทศที่ทั่วโลกจับตามองในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้แทนพักจากทั้ง
ต้องลงชิงชัยพร้อมกันใน สิบเอ็ด รัฐที่สหรัฐอเมริกา
ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงก้าวแรกของศึกในครั้งนี้
แต่ว่าผลที่ออกมาก็พอจะทำให้เห็นเขาลางแล้วนะครับว่า
ฮิลลารีคลินตันมีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้หญิงคนแรก
ที่เป็นตัวแทนพักลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ที่ไม่ได้เป็นนักการเมืองมืออาชีพนะครับ
แล้วก็มีนโยบายสุดโต่งหลายอย่างกำลังจะเข้าสู่เส้นทางการเป็นผู้แทนพรรค
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
Donald Trump is a phony, a fraud. His promises are as worthless as a degree from Trump University. โดนัลด์ทรัมป์เป็นคนหลอกลวงต้มตุ๋น

ไม่ต่างจากปริญญาจากมหาวิทยาลัยทรัมป์
นี่เป็นส่วนหนึ่งของคำพูดของนายมิตรรอมนี่

ตำแหน่งประธานาธิบดีสาวรัฐเมื่อ สี่ ปีก่อน
ที่ออกมาโจมตีในโดนัลดทรัมป์ล่าสุด

ความเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่า

พยายามอย่างมากที่จะสกัดในทรัมป์

ทำให้พวกเขาแพ้การเลือกตั้งสสและสว.
โดยรอมนี่ประกาศว่าได้สั่งให้ที่ปรึกษา
ไปศึกษากฎและความเป็นไปได้
ที่จะคว่ำทรัมป์ในการประชุมใหญ่ของพัก

เพื่อไม่ให้ทรัมป์ได้คะแนนเกินครึ่ง

คู่แข่งในการประชันวิสัยทัศน์ล่าสุด
โดยนายมาโครูบิโอย้ำว่า
ยังมีผู้มีสิทธิ์อีกถึงสองในสาม
ที่ไม่ได้โหวตให้โดนัลด์ทรัมป์

ที่ตั้งคำถามถึงนโยบายผู้อพยพ

ใช้แรงงานต่างด้าวในรีสอร์ทหรูของเขาที่ฟลอริดา
เจเนเวียนวูดนักวิจัยอาวุโสจากมูลนิธิเฮอลิเทจ
โดยงานวิจัยที่สำคัญของพักรีพับลิกันมองว่า
ชัยชนะของทรัมป์ในช่วงที่ผ่านมา
ยังไม่มีใครประเมินได้ว่าในท้ายที่สุดแล้ว
ผลที่ออกมาจะยังคงเป็นลักษณะแบบนี้หรือไม่
เธอบอกว่ายังมีชาวบ้านหลายคนที่มองไปยังสิ่งที่นาย
โดนัลดทรัมป์กำลังคิดมากกว่าจะเห็นด้วย

ซึ่งท้ายที่สุดก็คงจะเห็นได้ว่า
ระหว่างจำนวนผู้สนับสนุนกับคนที่ต่อต้านนายทรัมป์

ชัยชนะของนางฮิลลารีคลินตันในเจ็ดรัฐสำคัญ
เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายมองว่าไม่อยู่เหนือความคาดหมาย

เนื่องจากนางคลินตันมีฐานคะแนนเป็นกลุ่มคนผิวสี
ซึ่งอาศัยอยู่ในรัฐเหล่านี้

เหมือนว่าเธอจะได้รับความไว้วางใจ

เช่นผู้สนับสนุนคนนี้
บอกว่าลงคะแนนให้ฮิลลาลีคลินตัน
เพราะเชื่อว่าเธอคือตัวแทนของผู้ลงคะแนนหน้าใหม่
ผลักดันหลายประเด็นที่สำคัญ

ซึ่งเธอก็เชื่อว่าฮิลาลีน่าจะได้รับชัยชนะ
เมื่อเทียบกับคู่แข่งคนอื่น

แต่ก็ยังคงเดินหน้าสู้ต่อไป

เพิ่มคะแนนความนิยมในกลุ่มคนผิวสี

ถ้าไม่มีอะไรสะดุดระหว่างทาง
ดูเหมือนว่าพอจะเห็นเขาลางการต่อสู้
ระหว่างฮิลาลีคลินตันกับโดนัลด์ทรัมป์

ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกในปีนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน